เหตุการณ์ยิงกันตายภายในงานเลี้ยงเกษียณอายุราชการที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนสักประมาณตีสี่ที่ผ่านมานะคะ
มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนด้วยนะคะนี่ค่ะภายในงานเลี้ยงนะแล้ว
คนตายเนี่ยไม่ใช่คนที่เลี้ยงเกษียณนะไม่ใช่หมายถึงว่าเกษียณอายุราชการนะคะ
ค่ะ ตำรวจสภหาดใหญ่สงขลาก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ย
ภายในหอประชุมส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ สิบหก
ตำบลควนลังอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ผู้ตายเนี่ยตอนตำรวจไปถึงเนี่ยไปพบศพ นอนอยู่บนพื้นข้างโต๊ะนะคะ
ทราบชื่อต่อมาคือชื่ออนุกูลเพชรทองอายุสี่สิบแปดปี
เป็นตำแหน่งพนักงานราชการเครื่องจักรกล
นายอนุกูลถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์ที่ศีรษะหนึ่งนัดแล้วก็ลำตัวหนึ่งนัด
ลักษณะของวิถีกระสุนคือลักษณะเจาะยิงเลยค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุหลังจากที่ยิงนายอนุกูลแล้วก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะ
ยังอยู่ในจุดเกิดเหตุสภาพเมาเลยค่ะ
คนยิงชื่อว่านายสงัดนินสุวรรณอายุห้าสิบสามปี
เป็นพนักงานขับรถยนต์แล้วก็ทำงานอยู่ที่เดียวกับผู้ตาย
ตำรวจสามารถรวบตัวได้พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่าคือทางสำนักการชลประธานที่สิบหกเนี่ย
เขาได้มีการจัดงานเลี้ยงเกษียณอายุราชการให้กับข้าราชการของสำนักงาน หก คนด้วยกัน
มีการตั้งโต๊ะจีนสักประมาณสิบโต๊ะซึ่งมีข้าราชการแล้วก็พนักงานมาร่วมสักประมาณห้าสิบคน
พอเที่ยงคืนงานเลี้ยงจบค่ะคนที่มาร่วมงานเขาก็ทยอยกลับบ้าน
แต่ผู้ตายกับมือปืนเนี่ยยังนั่งดื่มกินกันต่อแล้วนั่งโต๊ะเดียวกันด้วย
แล้วมีเพื่อนร่วมโต๊ะสักประมาณห้าหกคนระหว่างที่นั่งดื่มกินกันอยู่เนี่ย
ทั้งคู่ผู้ตายแล้วก็มือปืนเขามีปากเสียงกันทะเลาะกันเพราะอะไรเพราะเมา
เพราะเมานะคะมือปืนเนี่ยจู่ก็ลุกขึ้นไปจากโต๊ะกลับไปที่บ้านพักบ้าน
เขาอยู่ภายในสำนักงานนั่นแหละค่ะอีกพักหนึ่งก็เดินกลับมาที่โต๊ะพร้อม
กับชักอาวุธปืนมายิงใส่นายอนุกูลผู้ตายนะคะจนกระทั่งอนุกูลเนี่ย
หล่นจากเก้าอี้แล้วเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเพื่อนร่วมวงเล่าเลยนะคะส่วนมือปืนค่ะ
ไม่ได้หลบหนีไปไหนตำรวจก็รวบตัวได้แล้วนะคะ
ถูกนำตัวมาที่โรงพักหาดใหญ่

โรงพักหัดใหญ่เนี่ยยังเมาค้างอยู่เลยอะ
แต่ก็พูดจารู้เรื่องนะตำรวจถามว่ามีปัญหาอะไรกัน
เขาบอกว่าเขากับผู้ตายไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน
ไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกันมาก่อน
แต่หลังจากดื่มจนเมาก็น่าจะมาจากเหล้านั่นแหละ
เล่าเข้าปากเนอะสติก็ไม่มี
พอหลังจากเมาคนยิงมือปืนบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยพูดจาไม่ค่อยเข้าหูพูดจาไม่ดีอะ
ก็เลยทำให้มีปากเสียงกันเกิดการชกต่อยกันขึ้น
ด้วยความโมโหบวกกับอารมณ์ชั่ววูบและเมาด้วย
กลับไปเอาปืนที่บ้านพักมาก่อเหตุ
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าเสียใจ

อยากจะขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสพเมืองหัดใหญ่เนี่ย
มีการแจ้งดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
ก็คือนายสงัดเนี่ยสามข้อหาด้วยกัน
ข้อหานักสุดคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ความผิดตามพรบออาวุธปืนค่ะ